ประชาชนในพื้นที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้ากระบี่แล้วก็ท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้วนะครับ
ก็สนับสนุนการก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าฐานหิน
โดยรวมตัวกันยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้รับความคิดเห็นการก่อสร้างโครงการ
ที่จะมีการพิจารณาในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติในสัปดาห์หน้า
ในอำเภอคลองหลวงได้เข้ามารับหนังสือจากประชาชนชาวอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ทยอยเดินทางมาชุมนุมกันบริเวณหน้าที่ทำการอำเภอเหนือคลองเป็นจำนวนมาก
เพื่อส่งมอบไปให้กับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แสดงพลังสนับสนุนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ และท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้ว
ซึ่งมีพื้นที่ก่อสร้างอยู่ในอำเภอเหนือคลอง
ที่ปรึกษากลุ่มชาวบ้าน สี่ ตำบลรอบโรงไฟฟ้า ผู้แทนในการมอบหนังสือระบุนะครับว่าปัจจุบัน
ในพื้นที่อำเภอเหนือคลอง แปด ตำบลรวมกว่า ห้าสิบ หมู่บ้าน
มีประชาชนสนับสนุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้ากว่าร้อยละแปดสิบ
โดยชาวบ้านในพื้นที่มีความมั่นใจว่าโครงการนี้จะไม่สร้างผลกระทบด้านสุขภาพ
เพราะพื้นที่ก่อสร้างเป็นพื้นที่โรงไฟฟ้าลิกไนท์กระบีเก่า
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีผลกระทบ
นอกจากนี้โรงไฟฟ้าที่จะก่อสร้างขึ้นมาใหม่
ยังใช้เทคโนโลยีสะอาดซึ่งจะช่วยลดผลกระทบลงอีก
โดยมองว่าโครงการโรงไฟฟ้าฐานหินกระบี่
จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้า

ปัจจุบันมีกำลังผลิตไฟฟ้าไม่เพียงพอ
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับประโยชน์
จากกองทุนรอบโรงไฟฟ้า ชาวบ้านสี่ตำบลรอบโรงไฟฟ้าเมื่ออดีตมีโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนต์อยู่นะครับ ปัจจุบันเขาก็ยังอยู่ดีกินดีอยู่ตลอดนะครับ คิดว่าสมัยใหม่ถ้ามีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอีก เทคโนโลยีสะอาดเทคโนโลยี
ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ

ก็จะมีการพิจารณาโครงการโรงไฟฟ้าฐานหินกระบี

นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ชะลอโครงการ
เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่